คือผมกับลงแรงกับโปรเจกต์นี้หนักมากจริง

อาจจะแบบไม่ค่อยได้เล่นติดตามเท่าไหร่ด้วยครับ
ก็จริงเพิ่งได้ข่าวทราบข่าวมาก็รู้สึก
ตกใจอยู่พอสมควรครับผม
แต่ว่าก็มีพี่น้องให้กำลังใจกันครับ
แต่ว่าเลิกกันไปได้สักระยะหนึ่งแหละครับ
ก็สักสักระยะครับผมไม่ไม่นานไม่แบบไม่นานไม่สั้นมากครับ พอมีข่าวออกมา ตกใจ ได้คุยเขาบ้างหรือ ยัง ครับ ได้คุยกับ ทางเขาไหมคะ ได้แบบ ก็จริงๆมันมี

ลึกซึ้งขนาดนั้นไหมคะ ซึ่งขนาดที่แบบว่าเขากล่าวหาว่าเรา ก็ ก็ถือว่าเป็นแฟนนะครับผม
ก็มีความสัมพันธ์ดีให้กันในระหว่างที่แบบ

ส่วนว่าพอเลิกกันแล้วก็ได้กลายมาเป็นเพื่อนที่แบบดีต่อกัน
อะกัปตันพี่ถามตรงๆเลยค่ะ หลังจากที่เราให้สัมภาษณ์ครั้งแรก เราไม่ได้โทรไปหาเขาเลยเหรอคะ ทำไมเราถึงนิ่งนอนใจที่ไม่โทรไปเคลียร์เลยคะ เอ้ยยังครับผม เพราะว่าหมายถึงหมายถึงรอบที่แล้วเหรอฮะ อ๋อ เราที่คุยเมื่อกี้ ตอนแรกเมื่อทราบเรื่องแล้วทำไมถึงไม่ตัดสินใจโทรหา เพื่อที่จะได้เคลียร์ตัวเองไปเลยว่าเราใช่เราหรือไม่ใช่เรา เมื่อกี้ รู้สึกว่า

หลายคนที่แบบหวังอยู่กับ
เรายังมีเพื่อนพี่ที่เราไม่สามารถทำให้เขาเสียหายได้
ดังนั้นเราก็ขอทำหน้าที่การงานของเราให้เสร็จเรียบร้อย
จิตใจเราสามารถจะ control ตัวเองได้อยู่ตลอดเวลาในการทำงานใช่ไหมคะก็
ก็พยายามครับผมก็อาจจะมีแบบกระทบมาบ้างเนอะ
แต่ว่าเราก็ต้องมีหน้าที่ที่เราต้องทำเราก็ต้องทำให้เสร็จเรียบร้อย
พอมีข่าวไปเราอยากพิสูจน์อะไรไหมคะว่ามัน
ก็คงต้องกลับไปคุยรายละเอียดกันก่อนเพราะว่าตอนนี้ก็ยังไม่รู้รายละเอียดเท่าไหร่
แสดงว่าเราก็ไม่มั่นใจว่า เกิดขึ้นมัน อะไรนะครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าก็อย่างที่บอกว่า
เราไม่ได้คุยกันมาสักระยะใหญ่แล้วครับ
ผมก็อาจจะต้องกลับไปคุยเอ่อคุยกับ หลายๆทางครับ เรากังวลบ้างไหมคำปัด
เราเรากังวลมากไหม เราเรามี ความ กังวลไหม ไอ้นะครับ ก็บ้างครับบ้าง กังวลไหมคะถ้าเป็นจริงน้องคิดยังไงบ้าง ก็ ถ้า

จริงๆห่วงความรู้สึกของคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวต่างๆรวมถึงว่า ความรู้สึกของเพื่อนๆด้วยว่าไม่ใช่จริงๆความรู้สึกของทุกคนเลยมากกว่าครับไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับเพื่อนๆครอบครัวทุกทางผู้ใหญ่ทุกท่านครับผมที่แบบคอยเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับเราอยู่ครับก็เป็นห่วง ทุกๆคนครับ มันจะมีผลกระทบกับงานอนาคตของเราไหมคะถ้าสมมติ ก็
คิดว่าอาจจะมีบ้างครับผมแต่ว่าก็ทำอะไรไม่ได้เนอะ ต้องทำหน้าที่ถ้าเขายัง เอ่อให้โอกาสเราเราก็พร้อมที่จะแบบทำงานของเราให้เต็ม ที่ครับ ครับ เห็นว่าfeedback เข้ามาค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน
ก็นิดนึงก็อย่างที่บอกว่าไม่เคยมีไมค์มาเจาะปากเยอะขนาดนี้เนอะ
ตอนนี้ก็ คงต้องกลับไปคุยกับแบบหลายฝ่ายก่อนครับผมก่อนที่จะแบบ สรุปอะไรได้
ถ้าสรุปได้พร้อมจะออกมาแถลงอีกรอบไหม ก็เดี๋ยวก็รอดูกันต่อไปดีกว่าครับว่ามันจะเป็นยังไง
ไอ้นี่ก็คงผมก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าแบบเขาทำร้ายผมหรืออะไรหรือเปล่า
เพราะว่าผมก็แบบมีความหวังดีกับเขาทุกอย่างเราก็แบบหวังว่าเขาจะหวังดีกับเราด้วย
เราไม่ได้สงสัยใช่ไหมคะทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นทำไมเขาไม่บอกเราเองทำไมถึงกลายเป็นเรื่องในโซเชียลได้แบบเนี้ย

ครับผม แต่ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้ติดต่อเราเลย
ก็มีติดต่อบ้างครับผมแต่อาจจะแบบ ช่วงช่วงหลังๆก็แบบอย่างที่แบบว่าไม่ได้ติดต่อกันเลย

จริงเราทำใจได้ไหมครับถ้าเกิดมาเป็น